ต้องบอกว่าเปิดเทอมไปโรงเรียน

นะคะโอ้โหพ่อแม่ดีใจกันทั้งนั้นค่ะ
หลังจากที่ข้ามเคร่งกันเรียนออนไลน์กันหลายเดือนเหลือเกิน

นะคะก็ต้องส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะคะ

ลูกสาวคนเล็กนะคะของพ่อแจ๊ดกับแม่แจงจ้า
นี่ค่ะไปส่งลูกนะคะเขียนแคปชั่นไว้เลยนะคะ
ลูกสาวตื่นเต้นที่จะได้ไปโรงเรียน
แต่ต้องสะดุดกับกิจกรรมที่คุณแม่นะคะ
กับคุณลูกต้องทำในตอนเช้าก่อนออกไปค่ะ

เช้าอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ

ต้องสวอปให้ลูกดูหน้าลูกก่อน
เออนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูช่วงนาทีนะคะ

หนูใจหายยิ่งกว่าไปเรียนอีกแม่

มันคือหนึ่งขีดนี้

หรือว่าเป็น

จำไว้ว่าไปโรงเรียนมือต้องสะอาดตลอดเวลา
เห็นไหมเขาสอนลูกดี

ลูกชายลูกสาวฝาแฝดของคุณแม่โอปอล

เองคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะ
แล้วเพราะว่าเปิดเทอมใส่เครื่องแบบแบบพี่โตขึ้นเนี่ย
เป็นเด็กปฐมเป็นไงคะเน็กทงเน็กไทย
เขาบอกว่าเขาอยู่เยียววันก็คือปฐมหนึ่ง

ใช่นะคะเช่นเดียวกับบ้านนี้นะคะน้องเจ้าขากับเจ้าคุณค่ะ
ลูกชายลูกสาวของคุณแม่กระแตค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเปิดเทอมวันแรกเช่นเดียวกันค่ะเป็นไงคะ
เย่ ตื่นเต้นเล้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่แม่กะแตบอกนะคะว่าวันแรกไม่ร้องและวันต่อไปไม่แน่
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะบางโรงเรียนก็ได้เปิดเทอมนำไปแล้วนะคะ
ซึ่งบอกเลยนะคะซุปตาตัวน้อยนะคะแต่ละคนพ่อแม่ก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันเยอะแยะมากมาย
ตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอย่างลูกสาวสุดน่ารักของคุณพ่อหนุ่มนะคะ
พี่หนุ่มกัญชัยกับแม่เมย์นะคะก็น้องมายูค่ะ
ที่คุณแม่ได้โพสต์คลิปและแคปชั่นเขียนไว้นะคะว่า
ตื่นเต้นแหละดูออกเดินวนไปวนมาไม่ชินเนอะนี่ยิ้มแป้นเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นรอยยิ้มของเด็กนักเรียนยุคนี้เนาะ
คือพอไปโรงเรียนก็จะได้เจอคุณครูเพื่อนได้ทำกิจกรรม
ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะคะ
ได้เรียนแบบตัวต่อตัวกับคุณครูมันมีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่า
คุณผู้ชมนะก็เป็นกำลังใจกับพ่อแม่ทุกบ้านด้วยละกันนะคะ